เวลาเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว
วันนี้จะมีเรื่องราวของโครงการ
เน็ตประชารัฐของรัฐบาล
ของกระทรวงดีอีหรือว่ากระทรวงดิจิทัล

ในการที่จะทำให้ทุกพื้นที่ชุมชนนั้น

และที่สำคัญต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
ซึ่งนอกจากจะไปติดตั้งสัญญาณเครือข่ายแล้วนะครับ
ก็ยังมีการส่งเสริมให้ความรู้

ติดตามรายละเอียดได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัย

กำลังตั้งใจเรียนรู้การใช้งานอินเตอร์เน็ตจาก ไอแพด
ก่อนหน้านี้หลายคนมีความรู้เรื่องการใช้งานด้านเทคโนโลยีไม่มากนัก
แต่เมื่อเข้ามาอบรมที่ศูนย์ดิจิตอลชุมชน
พวกเขาบอกว่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์

เช่น การสมัครใช้งานอีเมล
ที่สามารถรับส่งข้อมูลงานได้อย่างรวดเร็ว
ประหยัดทั้งเวลาค่าใช้จ่ายไม่สิ้นเปลืองกระดาษอีกด้วยค่ะ
ประโยชน์ของการนำเทคโนโลยีมาใช้งานของน้องที่นี่นะคะ
นอกจากจะนำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในด้านของการศึกษาแล้ว
ยังสามารถนำมาต่อยอดในเชิงพาณิชย์สร้างรายได้ได้อีกด้วยค่ะ
หนึ่งในผู้เข้าร่วมอบรมศูนย์ดิจิตอลชุมชนจังหวัดเชียงราย
เล่าว่าได้ใช้ความรู้จากห้องอบรมนี้
ไปต่อยอดในการขายสินค้าผ่านออนไลน์ เสริมสร้างรายได้ หลังจากที่เราไม่รู้ใช่ไหมเราเอาในวัฒนวัฒนธรรมของท้องถิ่นคือด้านของ สินค้าโอท็อปอะไรอย่างนี้ครับเราสร้างแล้วก็เราทำเป็น อัพเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งไปใน YouTube ครับเราเก็บรายรายได้จากทาง YouTube คือยอดวิวครับตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเหรียญอยู่ ครับ ต่อต่อต่อต่อปีแล้วตอนนี้
เช่นเดียวกับอีกหลายคนในชุมชนที่มีรายได้เพิ่มขึ้น
หลังผ่านการอบรมการใช้งานเทคโนโลยี
ชาวบ้านที่นี่ก็จะได้ ต่อคนนะครับคนที่ทำงานเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทจากรายได้ก็วันละสองร้อยครับจากก็เดือนประมาณ หกพัน บาท ศูนย์ดิจิตอลชุมชนเป็นศูนย์รวมเชิงสร้างสรรค์
นำเทคโนโลยีอย่างสมาร์ทโฟนและอินเตอร์เน็ต
เปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น
โดยที่ผ่านมาใช้เวลาอบรมเรื่องอีคอมเมิร์สเพียง สามถึงสี่ วัน
ก็สามารถนำไปใช้ต่อยอดสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านและนักเรียนได้
บางครั้งเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมองว่าเด็กเล่นเกมเป็นเรื่องไร้สาระ
แต่ปัจจุบันนะครับเด็กบางคนนะครับมีรายได้จากการเล่นเกม
ก็คือเขาเล่นเกมเสร็จเขาเอามาแคชแล้วก็ลงลงไปในยูทูป
แล้วก็มียอดวิวยอดคนมาติดตามยอดคนมาดูมาวิวนะครับ
มันก็สามารถสร้างรายได้ให้เขา
ถ้าคลิปหนึ่งมีสักล้านวิวเนี่ยเขาก็ได้หกสิบเหรียญแล้วครับ
สอดคล้องกับโครงการดิจิตอลทรานส์ฟอร์เมชั่นสัญจร สองพันสิบเจ็ด ของกระทรวงดีอี
ที่ปิดโครงการที่จังหวัดเชียงราย
ส่งเสริมประชาชนให้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์
พร้อมร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ไปพร้อมกับยกระดับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลหรือโครงการเน็ตประชารัฐ
ล่าสุดติดตั้งไปแล้วกว่า สองหมื่นสองพัน หมู่บ้าน จากทั้งหมด สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หมู่บ้าน
ซึ่งจะช่วยทำให้ประชาชนเข้าถึงอินเตอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึง
เกิดการใช้ประโยชน์และสร้างรายได้
การประยุกต์ใช้แต่ละสาขาเนี่ยมูลค่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ตลอดจนการแลกเปลี่ยนความรู้จากผู้มีประสบการณ์จริง
เติบโตขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่อยู่ที่ สองล้านสองแสนล้านบาท
และตั้งเป้าในปีหน้ามีมูลค่าอยู่ที่ สอง ล้านแปดแสนล้านบาท